การที่เราไปซื้อของมาแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ก็ต้องบอกว่าวันที่แปดมกราคม
ยื่นผ่านทางอินเทอร์เน็ตกับกรมสรรพากรครับ
เมื่อวานนี้เป็นวันที่สามของการใช้สิทธิ์ลดห่อนภาษี
เงินได้บุคคลธรรมดาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

สำหรับการซื้อสินค้าและบริการไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ

ต่อคิวขอใบกำกับภาษีไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อนำไปลดหย่อนภาษีตามฐานภาษีของแต่ละบุคคล
บางคนยอมรับว่าใช้จ่ายเงินมากขึ้น
เพราะอยากได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีนั่นเองครับ
มันช่วยให้การฟุ้งเฟ้อของเพราะว่าทุกคนใช้มาตรการแค่เจ็ดวันเนี่ยอย่างพี่เนี่ยพี่ไม่ได้อยากจะซื้อไอ้ไอ้รองเท้าแพงๆคู่ละห้าพันแต่ว่าอยากจะได้หมื่นห้านี้
ถ้ารัฐบาลจะช่วยประชาชนเรื่องลดหย่อน หมื่นห้าพัน เพื่อการค่าใช้จ่ายจริงๆอะ
มันทั้งปีเลยสิเขาจะได้ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นแล้วก็ได้ลดหย่อน
เกิดว่าเราไม่อยากใช้เงินไม่ต้องซื้อก็ได้ไม่ได้บังคับแต่ว่าคนที่ซื้อแล้วสามารถไปลดหย่อนได้นั่นเองนะครับ
ขณะที่นายประสงค์ภูณธเนศอธิบดีกรมสรรพากรก็ยืนยันว่า
แม้จะเป็นมาตรการใหม่ครับที่กรมจะต้องเร่งปรับระบบการคืนภาษี
เนื่องจากว่าแบบแสดงรายการที่พิมพ์ไว้แล้วไม่สามารถใช้ได้
ดังนั้นกรมจึงต้องเร่งจัดทำพิมพ์แบบแสดงรายการภาษีใหม่
เพื่อให้พร้อมสำหรับการยื่นแบบตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อย
แต่ว่าถ้าไม่ทันมีเวลายื่นแบบไปถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย
มกรากุมภามีนาสามเดือนนะครับ

หรือไปพิมพ์แบบได้ที่สำนักงานสรรพากรในพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ก็ได้นะครับ

ช่องทางนี้มีคนยื่นเยอะมากนะสะดวกมากเลยนะฮะ
ผู้ที่ไม่ใช้สิทธิ์สามารถยื่นได้ทันทีนะครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม
แต่ผู้ที่ใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษี
การซื้อสินค้าและบริการจากมาตรการนี้ขอให้รออีกสักระยะหนึ่งครับ
เพราะกรมอยู่ระหว่างการปรับระบบคอมพิวเตอร์ใหม่
เพื่อรองรับรายการลดห่อนภาษีเพิ่มเติม
ซึ่งคาดว่าจะยื่นได้ประมาณ แปด มกราคมนั่นเองนะฮะ
สำหรับมาตรการนี้ออกมาต้องบอกว่าหลายคนให้ความสนใจ
อย่างที่คุณสืบสกุลบอกไปห้างแทบแตกเลยนะคะ
ดีใจมาก เลยที่ประชาชนใช่ที่ประชาชนให้ความสนใจกับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ ครับปลื้ม
แล้วก็เชื่อด้วยนะคะว่ามาตรการนี้จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงค่ะ
ท่านไม่ได้ออกมาพูดเองนะคะแต่ว่าส่งข้อความ
ผ่านพลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีรู้สึกยินดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมาตรการลดหย่อนภาษีเงินได้เป็นพิเศษอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ซึ่งรัฐบาลมั่นใจว่าเป็นมาตรการที่มีประโยชน์ต่อทุกฝ่าย
ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมและช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน
โดยวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาถือว่าเป็นวันแรกของมาตรการนี้
พบว่าห้างสรรพสินค้าและร้านค้า
เต็มไปด้วยประชาชนที่ออกมาจับจ่ายสินค้า
และบริการเพื่อนำมาลดหย่อนภาษีค่ะ

รวมถึงควรศึกษาเงื่อนไขการลดหย่อนภาษี
ให้ชัดเจนว่าสินค้าใดสามารถลดหย่อนได้บ้าง

ให้ความร่วมมือในการออกใบกำกับภาษีด้วย
ทั้งนี้พี่น้องประชาชนสามารถนำใบกำกับภาษีเนี่ย
ค่าใช้จ่ายสินค้าและบริการที่เกิดขึ้นระหว่าง

ใช้ในการลดหย่อนในการคำนวณภาษีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้นะครับ